เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ มาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล

ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมีข่าวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันเช้าๆแบบนี้เช่นเคยนะคะ
ข่าวหลากหลายค่ะวันนี้มีเรื่องที่ต้องเช็คก่อนแชร์กันด้วยนะคะ
ภาพสามสาวอุ้มเด็ก แล้วที่สำคัญสามสาวหน้าตาดี
โอ้โหหลายคนส่งคือข้อความแคปชั่นกับภาพเนี่ยมันไม่ตรงกัน
ที่ฉันเห็นมีคนส่งมาให้ในกลุ่มไลน์
ใช่บอกว่าน้องลำบาก เออนู่นนี่นั่นนะคะ เรื่องนี้พาคุณผู้ชมไปเช็คก่อนแชร์กันค่ะ นี่ หน้าตาดีทุกคนสาม สาวนี้นะคะ แล้วก็เป็นข้อความอีกแบบหนึ่งอะใช่ อืม
เลย สวยเลยนะคะ นี่เขียนแคปชั่นบอกว่าสามพี่น้องเดือดร้อนหนักบ้านทรุดโทรมน้องคนเล็กถูกสามีทิ้ง
พร้อมลูกหนึ่งต้องการคนอุปการะวอนสังคมช่วยเหลือโอ้โห
เห็นขนาดนี้ชาวเน็ตก็เดือดร้อนนะคะสงสารนะคะ
ก็แชร์กันต่อไปในโลกโซเชียลมากเลยทีเดียวค่ะ
แชร์ออกไปปุ๊บก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะขอเข้ามาติดต่อช่วยเหลือจำนวนมาก
แต่คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มาเช็คก่อนแชร์กันนะคะ
ความเป็นจริงเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
เป็นเรื่องที่ผู้ที่ไม่หวังดีกุขึ้นมานะคะ
ว่าภาพที่เห็นเป็นการไปทำบุญค่ะ
ช่วยเหลือเด็กทารกที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งมา
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าจะเสพอะไรก็ใช้วิจารณญาณกันหน่อยนะคะ
ต้นต่ออยู่นี่นะไปทำบุญกันมาไหนแชร์รูปกันไปเยอะ
น้องเจมส์ยังต้องการนมกับแพมเพิร์สอีกเยอะนะคะ
ก็เขียนกันไปนะคะบอกว่านี่เป็นการทำบุญ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็สอบถามไปยังหนึ่งในหญิงสาวที่อยู่ในภาพนะคะ
เปิดเผยว่าตอนที่เห็นคนแชร์ภาพของตัวเองขอความช่วยเหลือก็รู้สึกงงแล้วก็ตกใจมาก
ซึ่งจริงแล้วภาพดังกล่าวเกิดจากตัวเองได้เห็นคนแชร์ภาพขอความช่วยเหลือเด็กทารก
ที่เพิ่งเกิดได้ห้าวันแล้วก็ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง
แล้วก็เนื่องในวันเกิดพอดีก็เลยชวนเพื่อนๆเนี่ยไปร่วมกันทำบุญบริจาคสิ่งของด้วยกันก็เท่านั้นเองนะคะ
นี่ภาพแรกคือโพสต์ของจริงที่ไปทำบุญกันมา
เพจที่เอาไปแชร์ข่าวบิดเบือนข้อมูลความจริง
เอารูปลงไปที่เราไม่ได้อนุญาตนะคะ
ถ้าไม่ลบจะไปแจ้งความนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่า
ที่โพสต์ขอความช่วยเหลือนี่แหละ บอกว่าเด็กคนนี้อยู่กับตายาย แล้วก็ลุงเป็นคนพม่าตากับยายพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะคะ ขอความช่วยเหลือด้วย
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องเจมส์ค่ะก็ไปสอบถามนะคะเพิ่มเติมทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาว่า น้องเนี่ยเป็นทารกที่อยู่ในแคมป์คนงานในหมู่บ้านของตัวเองที่ย่านตลิ่งชันนะคะหมู่บ้านของคุณจิตติมาเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมแต่ว่าถูกพ่อแม่ทอดทิ้งนะคะให้อยู่กับตายายซึ่งทั้งคู่พูดภาษามอญไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ตัวเองก็เลยเข้าไปช่วยเหลือค่ะเพราะว่ารู้สึกสงสารซึ่งหลังจากที่โพสต์ Facebook ขอความช่วยเหลือไปก็มีผู้คนส่งสิ่งของของใช้เด็กแล้วก็เสื้อผ้ามาบริจาค
มากนะคะส่วนตอนนี้ก็ยังต้องการอยู่นะคะนมผงแล้วก็แพมเพิร์สสำหรับน้องเจมส์นะคะคือคนเอาภาพของสามสาวเนี่ยไปแต่เปลี่ยนข้อความไงใช่ก็จริงเขาไปช่วยเด็กจริงจริงใช่จริงก็แจ้งความได้นะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนนะใช่น้องทั้งสามคนเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเขาจะเอาผิดนะถ้าใครเป็นคนไปปรับเปลี่ยนข้อความแล้วก็ไปพ
สต์ข้อความแบบผิดๆอะแบบไม่ ถูกต้องเนี่ยเขาก็พร้อมจะเอาผิดเขาบอกขอให้แก้ ถ้าไม่แก้แล้วก็ไม่เลิกแชร์เขาก็จะมีการดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ อืมอืมอืม ใช่ค่ะ